คือช่วงนี้มันมีกระแสข่าวมาเยอะมากว่าดาราพานักศึกษาขึ้นคอนดงคอนโด

พอมีข่าวแบบนี้คนที่ต้องมีชื่อไปเอี่ยวก็ต้องโดนอีกแล้ว
สำหรับหนุ่มป้องนวัดนะคะ

เมื่อก่อนขึ้นชื่อเรื่องคาสโนว่าจริงตั้งแต่หนุ่มเนาะ
ตอนนี้เนี่ยคนบอกว่ายังไม่ทิ้งไลน์
แต่พี่ป้องพูดชัดเลยค่ะว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะ

ส่งไม้ต่อให้รุ่นน้องหนุ่มเขาจะดีกว่าค่ะ

เพราะว่าเราก็ตัวแม่ก็แก่แล้วอะ

แต่ตอนนี้เอาตรงเลยว่านิ่งขึ้นเยอะ
แล้วก็รู้สึกว่าบางทีอยู่บ้าน

ไม่มีข่าวว่ามีผู้หญิงตั้งหลายปีแล้วอะไรอย่างนี้
ก็คงมีน้องอะไรที่มาแทน
ที่แบบว่าอยู่ในวัยชะกันใช่ไหม

ก็เชื่อว่าจริงก็ไม่มีอะไรก็ไม่ได้เครียดไม่ได้กลัวอะไร
แหมสมัยก่อนเนี่ยบ้านมันร้อนอยู่ไม่ได้
สงสัยจะต้องเปลี่ยนเครื่องปรับอากาศแล้วมั้งคะช่วงนี้นะจ๊ะ
ไปอยู่ที่อื่นอาจจะเย็นกว่าไงคุณ